เธอเขาใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเขาสวยขนาดนี้เลยเหรอ?

ก็คือประเด็นที่นักข่าวจะไปสัมภาษณ์ใบเฟิร์นก็คือเรื่องความรักเนี่ยแหละค่ะ

ความหวานระหว่างใบเฟิร์นกับหนุ่มนายนพัฒน์ค่ะ

นอกจากเราจะได้เห็นภาพสวีทสวีทของทั้งคู่แล้วนะคะ
ยังมีช็อตเด็ดคนดังตอนไลฟ์สดกินก๋วยเตี๋ยวกัน

ก็คือใบเฟิร์นเนี่ยเขาให้นายเขาเอื้อมไปแบบว่าหยิบน้ำส้มสายชูให้หน่อย หยิบพวง

ส้มสายชูของที่เขาเอ่อที่เขาใหญ่อะค่ะ มันเป็นสีเขียว แล้วนายเขาไม่เคยเจอไงเขาก็แบบเอ๊ะอยู่ไหนนะแล้วก็หลุดเรียกที่รัก ค่ะ หวานสีเขียว สรุปก็คือน้ำส้มสายชูไม่เปรี้ยวแล้วนะ หวาน
งานนี้นะคะพอโดนนักข่าวถามสาวใบก็ถึงกลับไปไม่เป็นนะคะ

ไปเขินไปแล้วก็เต้นไปด้วย
อันนี้คือเราไม่รู้เพราะว่าเสียงดนตรีดังหรือเปล่านะคะ

เอาเป็นว่าไปดูความน่ารักจังหวะโบ๊บะของเธออันนั้น

เต้นโชว์ซะ เลยค่ะ สาวใบบอกด้วยนะคะว่าหนุ่มนายเนี่ย อ่า อ่าอ่าอ่า

งานเดียวกันค่ะเราเจอหนุ่มโอ๊ตปราโมท อ่า

ตอนนี้หันมาเปิดบริษัทเกมแล้วนะคะ
ส่วนแพลนแต่งงานกับหวานใจน้องพลอยชา

แต่งานยุ่งมากนะคะรอไปก่อนค่ะ

เขาได้ฝากสเปิมพร้อมกับเพื่อนซีอาร์ตโบเผือก

โรงเรียนอะไรเนี่ย
ได้ไหมได้ไหมครบไหม

อ้าววัยรุ่นสร้างตัว

แล้วเด็กเขาไม่กลับบ้านเหรอเลิกเรียนแล้วไม่ใช่เหรอนะ
ปกติคุณเลิกเรียนคุณเข้าบ้านเลยหรือเปล่า
ต้องแวะห้างแวะร้านเกมบ้างธรรมดา